คุณผู้ชมคะใครที่มีที่ซ่อนเงินเด็ด
ฝากบอกพี่พ่อบ้านใจกล้าคนนี้เขาหน่อยได้ไหมคะ

กะว่าที่ซ่อนที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยเด็ดมากแล้ว
ไม่รอดสายตาภรรยานะคะ

ดี๋ยวนี้ นับหนึ่งถึงสามกูคือโอกาสชีวิตมึงต่อยเอี้ย ไปเอามา หนึ่ง

เอามาเปิด ใจดวงเดียวเธอก็รู้ กูอย่าทายไว้เป็นหลักฐาน หันหันก่อน หัน เอาละ มึงแม่มสตังค์กูนี่เดี๋ยวกูไปส่งผ้า
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อย
นับไปนับมาซ่อนทีละหน้าทีละหน้า

นี่เสียงเมียบอกนี่ให้ไปส่งผ้านี่แอบยักเงินเอาไว้ซ่อนเงินไว้ เออซุกเงินเฉยเลยเราก็ไม่ดูเลยบอกฝากหลวงพ่อไว้
อะไรหนังสือพระอ๋อหนังสือพระที่บ้าน
ฝากหนังสือพระเอาไว้เราก็ไม่ดูเลยว่า
ภรรยาเป็นคนชอบอ่านหนังสือสวดมนต์หรือเปล่า
ดูหน้าตาของฝ่ายสามีนี่ดูยอมจำนวนดีมากนะ
ก็คือยิ้มแหะ
ใช่เขาบอกว่าแม่ยืนรีดผ้ายิ้มกลุ้มกลิ่ม
ภรรยาเขารู้แล้วไงเขาเลยบอกให้โอกาส
ไปหยิบมารอบแรกปฏิเสธ
แน่ใจนะไปหยิบมาให้โอกาส

ทีละหนึ่งทีละสองทีละสามออกมาเป็นพันห้าร้อยบาทนะคะ
คุณภาวินีนะคุณจอยเธอบอกว่า
สามีคือบาทแอบเอาเงินไปซ่อน

ผมก็คิดว่าที่ซ่อนผมมันเด็ดแล้วนะ
นี่ก็เป็นร้านซักรีดนะ เป็นร้านซักรีด
นี่คือคุณจอยภรรยาแล้วข้างหลังเห็นข้างหลังไหมเสื้อม่วง

เขาบอกว่าผมซ่อนเงินเมียมาก็หลายครั้ง

ตอนนั้นเขาเห็นภรรยาตากผ้าอยู่หลังร้าน
จังหวะเมียเผลอเออเอาเงินไปซ่อนหนังสือพระดีกว่า

เงินไปซ่อนแถวหน้างานบ้างไหม
คิดยังไงถึงซ่อนในหนังสือพระ
เพราะแฟนไม่ค่อยอ่านหนังสือพระครับ

อยู่นี่เลยครับบนชั้นพระของผม

หลวงพ่อช่วยไม่ได้เลยใช่ไหมครับ

โดนครั้งหลังล่าสุดเนี่ยไปกี่พันครับ

พันห้า หมดเลย หลวงพ่อไม่ช่วยเลยเหรอครับ ครับ เก็บได้ ครับ
ภรรยาบอกเอาจริงไม่เห็นหรอกนะว่าสามีซ่อนเงิน

แต่เห็นว่าไปทำท่ามีพิรุษอยู่หลังตู้
คิดออกเรื่องเดียวซ่อนเงินเมียใช่ไหม

ปกติเขาซ่อนซ่อนที่ไหนมั่งครับที่จับ

เพราะส่วนใหญ่คือเราเป็นผู้หญิงเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยจับจับตรงนั้นอยู่แล้ว

งานอยู่ในรถบ้างใต้เบาะรถ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากสุดก็สี่ห้า
น้อยสุดก็ประมาณหลักพันสองสามร้อยอย่างนี้
ก็มีค่ะ จับพ่อบ้าน
แอบซ่อนเงินแล้วมีการทะเลาะ กันบ้างไหมครับ ไม่มีค่ะ
ส่วนใหญ่นี่คือจะรู้ว่าเขาจะเก็บเงินไปทำอะไร

มาซื้อของเซอร์ไพรส์ภรรยาทุกเทศกาล

ก้มหน้าก้มตารีดไพ่
หน้าพี่บาทเมื่อกี้ที่ยิ้มกลุ้มกลิ่ม

จับได้มาล่าสุดหลายครั้งนี่บางทีสี่ห้าพันบาท
ที่เราไปคุยด้วยวันนี้นี่ก็เมื่อสักครู่นี้

ผมดูสีหน้าแววตาตอนนี่เห็นไหม
พี่บาทผมรู้นะ

มีอีกเหรอ มีอีกเหรอ คุณรู้ได้ไงก่อน
ไม่รู้ผมดูตาเนี่ย พี่บาทเนี่ย
เขาบอกแล้วเขาซ่อนมาหลายครั้งก็มีความประสบความสำเร็จบ้างเหมือนกัน

แค่พันห้าเอาไปเลยทำคอนเทนต์หรือเปล่า
เออมีอีกว่างั้น
คุณผู้ชมถามว่า บาสนะบาสนะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามกันว่าเอ๊ะดูข่าวนี้ได้อะไรอะ

อันดับแรกอย่าซ่อนเงินเมียเพราะเมียรู้
อันดับสองแต่ถ้าซ่อนเงินเมียแล้วเอาของไปเอาเอาเงินไปซื้อของให้เมียเอาเมียไม่โกรธอันดับสาม

เดี๋ยววันไหนพี่แวะไปน่านพี่จะไปหาบาสที่ร้าน

ก็เป็นข่าวแบบน่ารักให้เราได้ผ่อนคลายกันบ้างเนาะ อืม ครับ